โยงไปว่าแบบเราเป็นแบบมือที่สาม โอ้ย

ไม่ได้ไปเข้าไปเกี่ยวข้อง
มีได้ให้กำลังใจหรือพูดคุยถามไทย

มีก็มีเจอเจอกันงานก่อนหน้านี้
แล้วก็ออกกองก็บอกว่าเออสู้
แต่ว่าผมว่ารายละเอียดอะไรพวกนี้

ได้แต่ให้กำลังใจมากกว่ามันก็เรื่องของเขาอะ

มันเลยเหมือนเขาเหมือนเป็นเพื่อนผู้ชาย
มากกว่าอะไรเงี้ยก็ ก็คุยอะไรก็
คุยได้ครับเพราะว่า มันแบบ เขาแมนๆอะ บ่อยๆ ได้ครับ
ก็ ไม่งั้นคงทะเลาะกัน
ไปแล้วระหว่างทำงานแต่จริงทะเลาะกันบ่อยครับชอบตีกัน ช่วงนั้นที่เขาท้องเขากับท็อปอยู่เขามีคุยอะไรกับเราบ้างไหมเรื่องแฟนเขาเรื่อง ไม่เลยครับ
เพราะว่าเพราะว่าหลังจากนั้นก็พอไม่ได้ออกกองแล้วก็
ช่วงหนึ่งเขาก็ไปออกกองกับ อะไรพี่เต๋าอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ออกงานของเราอะไรเงี้ย ไม่ค่อยครับ คือถ้าถามไปก็โดนด่ากลับมา อย่าถามดีกว่า อย่างอืม เออ แล้วอย่างงานเห็นเรื่องใหม่ที่ถ่ายทำด้วยกันแล้วก็คือเราเรามีออกกองด้วยกันบ้างหรือยัง

เราน้อยไหมเราโยนโยงเป็นมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยนะครับแต่ก็อย่าโยงเลยมันไม่เกี่ยวกันนะครับ
ยืนยันว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยทั้งสิ้น

คนของเรามีอยู่จริง ไหมมีคน
ไม่มีครับก็ยังแบบว่าเรื่อยทำงานออกกองครับ

ไม่ปกติทำงานปกติ
ยังไม่มี ยังไม่มีใช่ครับ ยัง

มีนะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนช่วงนี้เรื่องหัวใจเราค่อนข้างเงียบ ดีแล้วป่ะครับหรือว่าไงครับ ก็ คือถ้าเจอ ก็เจอ

ถูกครับก็เดี๋ยวมาก็มาเองแล้วก็ นานหรือยังอะมาจากครั้งเก่าถึงตอนเนี้ยแบบเป็นปีแล้วไหม ไม่ได้นับก็ประ
นี่นี่เดือน สิบเอ็ด ใช่ไหมครับก็ เกือบเกือบครับเกือบเกือบปีหนึ่ง ไม่ครับ ปลายปีมีอะไรทำเยอะหน่อยครับ ปีหนึ่ง เหงาไหมคะเหงาไหม เออ

ใช่ อันนี้คือเริ่มสนุกกับการอยู่คนเดียวแล้วหรือยังไง เฮ้ยมันไม่ได้อยู่คนเดียวขนาดนั้นละเราก็มีเพื่อนนะมีครอบครัวอะไรอย่างงี้ ไม่ซีเราหมายถึงแบบว่าเออแฟน อ๋อ ก็ดี
นะครับก็ดีคือเราก็เออมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นนะเนี่ยอย่างแรกครับ พอโสดนานๆ

ห่วงความโสดตัวเองเออเรา อ๋อไม่ห่วงครับไม่ห่วง

เพื่อนยังไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเพื่อนยังหาให้ตัวเองไม่ได้เลย
น่าจะลำบากกว่าเรา

โปรดติดตามตอนต่อไป